ไปดูธรรมเนียบกันหน่อยครับถ้าเกิดว่านับวันแล้วเนี่ย
วันนี้เป็นวันที่สามนะครับที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกเป็นการชั่วคราวก่อน
แล้วก็มีท่านพลเอกประวิทย์รักษาการแทนนะครับ
วันนี้ก็เดินทางเข้าไปทำเนียบเป็นวันแรกครับ

สื่อก็เยอะเลยครับไปรอทำข่าวท่านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณครับ
ไม่ต้องมีใครประคับประคองก็เดินเข้าตึกบัญชาการหนึ่งไป
ไม่ต้องมีคนคอยประกบข้างปกติแล้วจะมีทางด้านของรอปภคนสนิทคอยประกบข้าง
ข้างนะฮะหน้าตาท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสครับแต่ว่าก็ไม่ได้ตอบคำถามอะไรสื่อสื่อก็พยายามถามเหมือนกัน
ภารกิจของท่านในวันนี้ไปพบกับรัฐมนตรีอาวุโสกระทรวงโยธาธิการของมาเลเซียครับ
ที่เข้าไปเยี่ยมคารวะในโอกาสที่มาเยือนประเทศไทย
เป็นประธานการประชุมกองอำนวยการน้ำแห่งชาติครั้งที่หนึ่งประจำปี

หลังประชุมเสร็จท่านพลเอกประวิทย์ก็เดินลงมา
ที่บริเวณหน้าตึกบัญชาการหนึ่งก็มาตอบคำถามสื่อสั้น
บอกว่าทุกอย่างก็ราบลื่นไม่ได้มีปัญหาอะไร
นะฮะนักข่าวก็พยายามถามแหละครับ
แต่ผู้สึกข่าวพยายามถามเรื่องสัญญาใจกับพลเอกประยุทธ์

มีการฝากงานส่วนไหนเพิ่มเติมเป็นพิเศษหรือเปล่า
ท่านพลเอกประวิทย์ก็ตอบสั้น

แล้วก็เดินทางเข้าไปที่มูลนิธิป่าน

กระทรวงกลาโหมแบบเงียบครับ

ไม่ได้มีการแจ้งหมายล่วงหน้าให้กับนักข่าวด้วยนะครับ
นะฮะก็เลยไม่ให้มีการตั้งแถวทหารเหมือนการประชุมสภากลาโหมทั่วไป
แต่ว่าก็มีการเชิญพลเอกชายชาญช้างมงคลครับรัฐมนตรีกระลาโหม
แล้วก็พลเอกสุชาติหนองบัวนะครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปพบ
ก็ไปหามรือที่ห้องทำงานสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะก่อนที่จะไปปฏิบัติภารกิจเซ็นเอกสารครับ
ซึ่งท่านพลเอกประยุทธ์เองนะฮะก็เนี่ยแต่งตัวอย่างนี้ใส่สูตรเหมือนเดิม
สีดำเสื้อขาวเน็กไทสีเหลืองสีหน้าสีตาก็ ปกตินะฮะก็ไม่ได้เคร่งเครียดอะไรนะครับ
มาดูฝากฝั่งของทางด้านของนายธนกรวังบุญคงชนะกันหน่อยนะฮะ
สบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐอดีตโฆษกรัฐบาลนี่โพสต์ เฟซบุ๊ก แบบนี้เลยครับ ค่ะ
แล้วก็มีภาพคู่กับพลเอกประยุทธ์ระบุว่าไม่เจอท่านนายกมาสามวันเหมือนขาดอะไรไป
ระลึกถึงท่านทุกวันห่วงใยผูกพันคิดถึงความดีที่ท่านทำให้ประเทศชาติและประชาชน
เมื่อวานได้ยินเสียงนายกแล้วผมก็อุ่นใจนะฮะท่านฝากขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องคนไทยทุกคนด้วย
นี่ก็โพสต์แบบนี้นะครับ
ส่วนที่สงขราครับเมื่อเช้าครับนายวิศนุเครืองามท่านรองนายกพร้อมด้วยส่วนราชการต่าง
แล้วก็ชาวสงขรานับพันคนเมื่อเช้าเขาไปทำบุญตักบาทพระสงฆ์เก้าสิบเก้ารูป
แล้วก็ทำพิธีบรรจุอัฐิพลเอกเปรมตินสุรานนท์อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษครับ
บรรจุใต้ฐานของอนุสวรีภายในสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์
ก็เป็นการแสดงออกถึงความเคารพรักแล้วก็ศรัทธาที่ชาวสงขลามีต่อท่านพลเอกเปรมนั่นเอง
ประยุทธ์ก็ได้เห็นแล้วนะคะ ทั้งสองคนเลยทั้งสองคนเลย ครับ